มีเด็กชายวัยสี่ขวบถูกยิงตายที่บ้านค่ะ

ว่าเอ๊ะใครกันหนอมายิงเด็กได้แบบนี้นะคะ
เด็กอยู่กับตายายพ่อแม่เลิกทางกัน

ยายก็พูดแค่ว่าตอนไฟดับไฟดับไฟดับ

สุดท้ายเนี่ยคุณตาสารภาพว่าผมเอง
ผมยิงหลานเองทำปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจ
แต่ตอนนี้สภาพจิตใจของตายายเนี่ยนะคะ
คือทำใจไม่ได้จริงเพราะว่าตายายเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะ
พ่อแม่เขาแยกทางกันแล้วก็ดูแลหลานคนนี้รักหลานมาก
แต่คุณตายืนยันว่าตาไม่ได้ตั้งใจจริงปืนมันลั่นจริง
นี่เป็นความสูญเสียที่สะเทือนใจกันหมดทุกคนนะคะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขัน
น้องกายค่ะอายุแค่สี่ขวบนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นกระสุนเข้าหัวไหล่ขวาเหนือราวนม
กระสุนเนี่ยโอ้โหร่องรอยค่อนข้างจะกว้างนะคะ
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบเซนติเมตร
ด้านหลังของเด็กอะค่ะก็มีรอยกระสุนทะลุออกไปหกรู
ตอนแรกก็นำส่งโรงพยาบาลบางสะพานน้อยแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิต
บ้านชั้นเดียวนะคะเลขที่เก้าสิบสามหมู่เก้าตำบลบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยค่ะ
คุณยายบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่งก็รีบวิ่งมาดูหลาน
พอมาถึงเนี่ยโอ้โหหลานเนี่ยเลือดไหลเต็มเลยนะคะ
แต่หลานอยู่กับตานะอยู่กันในห้องก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพบางสะพานน้อยก็เลยคุยกับคุณยาย
คุณยายพูดจาสับสนวนไปวนมาบอกแค่ว่าไฟดับไฟดับบอกอยู่แค่นี้
ตำรวจก็เค้นสอบจนสุดท้ายคุณตายอมรับสารภาพ
คุณตาอายุห้าสิบสองนะคะคุณตาบอกว่าตาเป็นคนทำปืนลั่นใส่หลานเอง
แต่ตาไม่ได้ตั้งใจ ตาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องกับหลานก็อยู่กันสองคน
เป็นห้องโถงกว้าง นั่งเล่นกันอยู่
หลานหยิบปืนลูกซองสั้นมาเล่น
ปืนวางอยู่ตรงโถงกลางบ้านคุณตาบอกแบบนี้นะคะ
ตาก็ตกใจ หลานหยิบปืนมาก็เลยรีบไปแย่งปืนออกมาจากมือหลาน
จังหวะที่จับปืนนะคะก็เหมือนกับว่ามีการกวัดแกว่งปืน
คล้ายกับให้หลานดู แต่อึดใจเดียว
ปืนลั่นกระสุนพุ่งเจาะร่างหลานเต็มเต็ม
หลานล้มลงไปนอนกับพื้นนี่คือรูกระสุนที่ออกทางด้านหลังนะคะ
ตาบอกว่าตาไม่ได้ตั้งใจนะคะตาบอกแบบนี้ว่าไม่ได้ตั้งใจจริง
ตอนนี้เสียใจมากตำรวจแจ้งสองข้อหาค่ะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
คือตายายเขาช็อกเลยเขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้
ยายก็รับศพหลานกลับมาทำพิธีที่บ้าน
บรรยากาศเศร้ามากเพื่อนบ้านญาติญาติก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่
ยายให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวแต่ยายบอกว่าขอไม่บันทึกภาพได้ไหม
เพราะยายเศร้ามากจริงจริงครับยายบอกแบบนี้นะคะ
ยายบอกว่ายายพูดได้เต็มปากเลยว่าตาเนี่ยรักน้องกายมากนะ
นอนด้วยกันเล่นกันหยอกล้อกันทุกวัน
เลี้ยงน้องกายมาตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบเพราะพ่อแม่น้องแยกทางกัน
ยายก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ฝากเตือนใครก็ตามบ้านหลังไหนก็ตามที่มีปืน
ต้องระวังเก็บให้มิดชิดให้ไกลมือเด็ก
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็คือสูญเสียหลานไปอย่างไม่มีวันกลับ
ตัวตาเองก็ต้องรับโทษติดคุกติดตาราง
ทวดของน้องกายค่ะนายอรุณคงแก้วอายุเจ็ดสิบสองแล้ว

กินไม่ได้นอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงทำใจไม่ได้
น้องกายเป็นเด็กร่าเริงเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
โรงเรียนบ้านดอนตะเคียน
เหตุการณ์นี้ถือเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของครอบครัวค่ะ ครับ